หลายคนคงจะเคยกินปลาครับแล้วก็กล้างปลาติดคอโชคดีหน่อย
แต่ถ้ากลืนไปโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วมันลงไปในลำไส้ในกระเพาะเนี่ย

คุณป้าคนหนึ่งเผลอกลืนเข้าไปสุดท้ายทิ้มทะลุลำไส้เล็กเลยครับ
ปวดท้องจนทนไม่ไหวต้องผ่าตัดออกมานะฮะ
ได้โพสต์เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบสามปี
เขาบอกปวดหลังมากปวดมาสามสัปดาห์แล้วนะฮะ
จนถึงยี่สิบแปดพฤษภาคมไปปวดท้องด้านซ้ายนะ ปวดแบบอื้อหือ
ดสะดุ้งเลยอะทนไม่ไหวกินยาก็ไม่ดีขึ้น
ปวดท้องหนักขึ้นหนักขึ้นจนนั่งแบบตรงไม่ได้อะครับ
สิบเก้าพฤษภาคมไปหาหมอที่คลินิกคุณหมอก็ตรวจเบื้องต้น
มีการคลำท้องไปมาก็บอกว่าให้คุณป้ารีบไปโรงพยาบาลโดยด่วน
เพราะว่ามันผิดปกติแน่นะฮะพอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอตรวจละเอียดมาก
พบว่ามีการติดเชื้อเม็ดเลือดขาวต่ำมาก
แล้วก็ไปตรวจโรคทางสุตินารีไม่เจอปัญหาอะไร
แต่ยังหาสาเหตุไม่ได้ก็เลยสั่งแอดมิตรไปก่อน
ให้ยาฆ่าเชื้องดกินข้าวงดน้ำแล้วก็เสียบสายยางลงจมูก
ต่อเข้ากระเพาะเพื่อดูดน้ำย่อยออกมานะฮะเพราะว่าท้องป่องมากเลย
จนสามสิบเอ็ดพฤษภาคมคุณหมอเอาไปทำทีซีสแกนที่โรงพยาบาลอีกอีกแห่งหนึ่ง
โอ้โหเบื้องต้นเนี่ยนะกระเพาะกับลำไส้ด้านขวามันมีการอักเสบนะฮะ
ทีนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนคุณหมอแจ้งว่าต้องผ่าตัดทันทีครับ
เพราะผลออกมามันมีชิ้นส่วนคล้ายกับกล้างปลาทิ่มทะลุลำไส้เล็กออกมาแล้วนะครับ
วันที่สองมิถุนายนต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้องเอาลำไส้เล็กออกมาเห็นที่ฝั่งซ้ายมีก้างปลาอยู่สองชิ้นทิ้มอยู่ครับ
ในส่วนล่างนะฮะทะแยงไปทางด้านหลังพอเอาออกมาปุ๊บอาการก็ดีขึ้นเลย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพักฟื้นนะครับ ลูกสาวของ นาง ลูกสาวของคนเจ็บเนี่ยบอกว่า
หลังจากผ่าตัดเสร็จนะครับแม่ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วแล้วก็ถามแม่ว่า
แม่กินกล้างปลาลงไปตอนไหนแม่ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
กินไปตอนไหนกลืนตอนไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะปลาที่ชอบกินก็มีอ่า
ทับทิมกับปลากระพงครับแต่ว่าครั้งนี้น่าจะเป็นปลาทับทิมแหละ
เออกล้างมันใหญ่หน่อยนะฮะอยากจะให้เรื่องนี้บอกต่อเอาไว้
เป็นอุทาหรณ์ใครที่ชอบทานปลาต้องระวังเรื่องของกล้างให้ดีนะครับ
อยากให้ระวังกันมากมากเลยเรื่องปลาเพราะว่าเราไม่รู้เนาะว่า
อะไรที่มันลงไปร่างกายเราคือบางคนอาจจะโชคดีว่าลงไปแล้ว
มันสามารถจะขับถ่ายออกมาได้เป็นปกติแต่ว่าอย่างเงี้คุณหมอก็ยังสงสัยอยู่ว่า
มันลงไปแล้วมันเป็นเคสน้อยที่จะเกิดอะค่ะมันลงมาไม่ได้
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะค่อนข้างเรื่องใหญ่ถ้าช้ากว่านี้ก็มีสิทธิ์ว่า
อะไรต่ออะไรข้างในถ้ามันติดเชื้อไปเยอะกว่านี้ก็อาจจะไม่รอดอะค่ะ
ตอนนี้อาการของคุณแม่เขาก็ปลอดภัยแล้วแต่ว่าคุณหมอกังวลอยู่เรื่องหนึ่ง
มันจะสมานติดยากเพราะว่าลำไส้ส่วนนี้มันเป็นส่วนที่มีน้ำย่อยไหลผ่านตลอดเยอะมาก
ต้องอยู่ที่ร่างกายคนไข้ว่าจะสามารถฟื้นฟูซ่อมแซมตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ